ล้าน เสิร์ฟในหม้อ ไฟ ฮะ แพงจังเลย ไม่มีเงินซื้ออะ
มันเป็นสูตรเขาชื่อเขา
ไปไม่ต่อไปไม่ได้เลย เสิร์ฟเป็นหม้อไฟหมู
มีเครื่องเยอะแยะมากมาย รสเด็ดมาก เครื่องแน่นมาก
ไปดูหน้าตาว่ามันน่าทานขนาดไหนคุณผู้ชมนี่ไปที่ร้านนี้
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านณลานกระบือ
ตั้งอยู่บนถนนสายลานกระบือพานกระต่าย

เขาเน้นทั้งความอร่อยความแปลกใหม่จัดจ้าน

นางสาวพัทรวดีทัพทิมอายุสามสิบสามปี
เจ้าของร้านก็บอกว่าได้สูตรมา
เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านมาจากสุโขทัย
จุดเด่นคือน้ำซุปมันต้องแซ่บ
อุ้ยคุณไข่แบบ ยางมะตูม ไข่ยางมะตอยด้วยอะ เออขอบคุณที่แก้ ยางมะตอยอะไรล่ะคุณ
ไม่ได้อ่านบ้างข่าววันนี้
ยางมะตูมนะฮะคือเขาปรุงให้ลูกค้าแบบสามรสนะ
มีทั้งเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อมในน้ำซุปนะ
วกกับเนื้อสัตว์ต่างมีหมูหมักนุ่ม
ตับสดลูกชิ้นหมูตุ๋นตีนไก่แล้วก็ที่คุณเห็นก็คือไข่
ยางมะตูม คุณคือเขาทำออกมาแบบน่าทานมากเลยนะ
คือเขาบอกว่าไอ้เนื้อเขาต้องเคี่ยวนานมากกว่ามันจะนุ่ม
เสิร์ฟในหม้อไฟคู่กับเส้นต่างให้คุณเลือกแบบเอาให้สะใจไป

แล้วมันจะมีน้ำมันกระเทียมเจียวหอมเนี่ยแบบ
นี่แหละทีเด็ดภูทรเลยนะไอ้น้ำมันกระเจี๊ยบ

เออเนี่ยฉันเป็นอะไรคะ
นอกจากน้ำลายสอแล้วลิ้นพันกันด้วย
ทำไมเส้นมันมีหลากสีคุณทัศนัย
เขาให้เลือกมันมีทั้งแบบบะหมี่เหลืองบะหมี่ยกอะไรก็ว่ากันไป
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องสั่งไงรู้ไหมว่าสามกษัตริย์ เออใช่

ว่าสั่งชามเดียว สามสิบ สี่สิบห้า บาทก็อิ่มแล้ว

ก็จะลวกมาให้ใส่ในถาดแล้วก็จิ้มเอาเก้าสิบเก้าบาท
แต่ถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะเราสามคนไปใช่ไหม
หม้อไฟมาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท

แต่ถ้าคุณผู้ชมกำลังทำธุรกิจอยู่
ขายของอยู่มันขายไม่ดี
อยากจะดึงดูดความสนใจลูกค้า
ผมพาไปดูผู้หญิงแล้วกัน
เป็นสาวประเภทสองคนหนึ่งเขาขายของนี่
นี่คือกลมเด็ดพลายทางการตลาด

ฉันเงยหน้ามาตกใจเจอเข้าไฟพอดี

เขาตัดสินใจใส่ชุดราตีแดงยาวแบบนี้
เขาไปขายโรตีอยู่ชายหาดแสงจันทร์หาดสุชาดา
แล้วก็อยู่ที่ปากน้ำสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของมรยอง

เขาเนี่ยตะเวนขายโรตีหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนของทุกวัน
ชุดราตรีจะใส่ทุกวันเสาร์อาทิตย์

ทั้งซื้อทั้งขอถ่ายรูปที่สำคัญนะขอหอมแก้มด้วย

คือจะมีต่างชาติเยอะจะขอหอมแก้มเธอ
ยืนยันนะ เขาขายโรตีอย่างเดียวไม่ได้ขายตัว

โรตีเขาขายชิ้นหนึ่งสิบบาทพิเศษยี่สิบบาท

ใส่กล้วยใส่ไข่ก็สี่สิบรายได้ต่อวันวันละพันกว่าบาท
ย้ำว่าฉันขายแต่โรตีฉันไม่ได้ขายตัวนะ
อย่ามองว่าเป็นการขายแบบนั้นนะอืม คุณคะ